ดูเรื่องป่วนในห้องข่าวเล่าป่วนกันหน่อยนะคะ

พาไปดูสัตว์เลี้ยงและสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยง

เต็ม ติดตามในห้องข่าวเล่าป่วนค่ะครับ

มาแล้วมาแล้ว ห่านไปไหนห่าน

อร่อยไหม เออ

ไม่ได้มีเฉพาะเจ้าเงาะในละครนอกเรื่องสังทองดอก

เพราะท่านพระครูโสพลพรมรังศรีเจ้าอาวาสวัดพรมมหาจุลามณีพรมรังสีหรือวัดชวดบัว
อำเภอเมืองนครนายกก็มีคาถาทีเด็ดสามารถเรียกฝูงปลาฝูงเป็ดและห่านให้มารวมตัวกันได้ไม่ยาก
ภาพแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการธนาคารพืชผักเศรษฐกิจพอเพียงหนองชวดบัวโมเดลสวนครัวนำสุขที่ท่านพระครูโสพลพรหมรังสีริเริ่มก่อตั้งขึ้น
ในโครงการประกอบไปด้วยการเลี้ยงสัตว์ทั้งไก่ไข่ปลาเป็ดและห่านหลายสายพันธุ์ รวมไปถึงโคกระบือกว่าสิบตัวที่ท่านเจ้าอาวาสไปไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์
ส่วนพืชผักนั้นก็มีมากมายหลากหลายเหลือใช้ในวัดท่านจะแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นำกลับไปรับประทานเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ห่างออกไปไม่ไกลที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งในตำบลสาลิกาบรรดาสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงอย่างช้างป่าโขงนี้ได้ชวนกันมาออกรอบลงเล่นหลุมทรายกันอย่างสบายอกสบายใจ
ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ชุดเพื่อนช้างคอยยืนคุมอยู่ห่างๆเพื่อเข้าผลักดันทันทีหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน
เจ้าหน้าที่กระซิบบอกว่าปีนี้ทำงานกันหนักเพราะช้างป่าโขงนี้ที่มีมากกว่าสี่สิบตัวมักออกมาหากินใกล้ชุมชน
และยังไม่มีท่าทีจะยอมกลับคืนสู่ผืนป่าง่ายๆ คล้ายมันจะหลงแสงสี
นี่เป็นส่วนหนึ่งของความน่ารักที่คนสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขขอชื่นชมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ